อีกหนึ่งสิ่งที่ต้องออกมาเตือนกันนะคะนักท่องเที่ยว
คือเวลาเราไปเที่ยวแล้วเจอช้างป่า

ส่งเสียงดังอย่าสาดแฟลชใส่เขา

อยู่นิ่งไว้ก่อนดูท่าทีไว้ก่อน
อย่าพยายามที่จะเข้าไปถ่ายรูปหรือเซลฟี่

นี่มาอีกแล้วเป็นนักท่องเที่ยวค่ะ
แหกกฎลงไปถ่ายรูปช้างป่าบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เลย
สัตวแพทย์เขาเตือนเลยนะคะว่านี่เป็นพฤติกรรมอันตรายมาก
เพราะว่าคุณอาจจะเสียชีวิตได้เลยทีเดียว

เข้าใกล้ๆยังเดินตามช้างไปอีก ระวังนะพี่
ทางจะไล่แล้วนะผู้หญิงใครนะ อย่าไปใกล้กันนักเลย พูดไม่ฟังนะคน
เนาะ จับเลยพูดไม่ฟัง จับนะ
คนบนรถที่เขาจับภาพไว้ได้เขาก็กลัวอันตราย

ช้างป่าเหมือนเป็นของคู่กันไปแล้ว
คือโอกาสเจอเยอะมากเพราะนั่นคือบ้านเขานะคุณ

กฎเขาบอกมาแล้วว่าถ้าเจออย่าเข้าไปใกล้อย่าลงไปแบบนั้น
เพราะว่าช้างเขาไม่คุ้นกับคุณหรอก
เพราะว่าเราอยู่กันคนละที่เขาก็ไม่รู้ว่าคุณมาดีหรือมาร้าย
เจ้าหน้าที่อุทยานชี้แจงให้ฟังบ่อยว่าถนนก็เป็นสิทธิ์ของช้างเขา
เพราะว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ป่านะครับ
เราทำถนนไปตัดบ้านเขาบอกแล้วว่าไปเยี่ยมบ้านเขา
แล้วก็เนี่ยคือลงไปแบบนี้เอาจริงนะ
คุณไม่ห่วงชีวิตตัวเองก็อันนั้นคือสิทธิ์ของคุณแต่ประเด็นคือถ้าเกิดช้างเขาตกใจ
วิ่งไล่ขึ้นมาคนอื่นที่อยู่ข้างหลังอีกล่ะ
คือมันเป็นอันตรายกับคนอีกหลายคนเป็นอันตรายต่อตัวช้างเองด้วยแล้วก็ต่อตัวคนเองด้วย
ซึ่งสังคมออนไลน์นะคะพอเห็นคลิปนี้เขาก็แสดงความคิดเห็นกันเยอะแล้วค่ะ
ส่วนใหญ่ก็คือตำหนิพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวที่ลงไปถ่ายรูปเพราะเป็นการฝ่าฝืนระเบียบ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีก็ติดต่อไปยังคุณนนทิยาคนการเป็นผู้ที่ถ่ายคลิปเหตุการณ์เอาไว้เนี่ยนะคะ
เขาเล่าให้ฟังว่าบ่ายสองโมงเมื่อวานนี้เขากำลังขับรถจากอำเภอปากช่อง
ผ่านเส้นทางอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ไปลงฝั่งปลาจีนบุรี
ก็มีผู้หญิงคนนึงนี่แหละค่ะลงจากรถไปถ่ายภาพกับช้างโดยไม่มีท่าทีเกรงกลัวอะไรเลย
รถที่อยู่บนเส้นทางสองฝั่งเขาก็หยุดรถรอช้างเดินเข้าป่าไปไง
ตามปกติที่เขาต้องปฏิบัติกันนะคะ
คุณนนทิยาเขาก็เลยบอกว่าเขาดูพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวหญิงคนนี้อยู่นานพอสมควร
ตัดสินใจถ่ายคลิปวิดีโอเก็บเอาไว้เพื่อจะออกมาเตือนสังคมว่าอย่าทำแบบนี้
เธอบอกเลยว่าเธอใช้เส้นทางนี้อยู่ตลอด
บางครั้งเจอโขลงช้างเลยนะคะซึ่งช้างเองเนี่ยก็ไม่เคยทำอันตรายคน
เพียงแต่ว่าทั้งเราและช้างต้องรักษากฎระเบียบในการอยู่ร่วมกันให้ดี

เลยช่วงน้ำตกเหวเหวสุวัสด์ไปนิดหนึ่งอะค่ะ ก็ไปเห็นผู้หญิง ถือ
กล้องแล้วก็เดินตามช้าง เดินตามช้างไปอะค่ะ
แล้วก็ยังพูดกับแฟนว่าอุ้ยน่ากลัวไม่กลัวช้างทำร้ายเอาเหรอ
แล้วคราวนี้มีรถเจ้าหน้าที่มาเจ้าหน้าที่บอกว่าให้ให้ไม่ให้ให้
ไม่ให้ลงรถให้ขึ้นรถ
ช้างน่ะ มัน จะไม่ค่อยทำอะไรคนนะด อือฮึ ค่ะ

มันก่อนอะ ค่ะ พี่คิดว่านะคะเพราะว่าห้างประจำถ้าคนไม่เคยทำให้เขาแบบโมโหให้เขาตกใจ
เจ้าหน้าที่เขาจะแจกใบใบใบเอกสารให้กฎระเบียบอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีแจกให้ด้วย
ใช่ค่ะรู้ว่าควรถูออกข่าวก็จะบ่อย

สัตวแพทย์ประจำกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
บอกเลยนะคะว่ากรณีแบบนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ย
นักท่องเที่ยวคนนั้นไม่สามารถออกมาพูดได้เลยนะว่า
อุ๊ยเปิดการ์ดรู้เท่าไม่ถึงการค่ะ
ไม่รู้กฎจริงค่ะว่าห้ามลงไป
ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าไม่รู้กฎระเบียบแล้วก็ข้อห้ามแบบนี้
เพราะเจ้าหน้าที่เขาประชาสัมพันธ์อยู่ตลอดทุกช่องทาง
ข่าวเราก็ออกออกจะบ่อยนะคุณเวลาเจอช้าง

กันทุกครั้งเลยและที่สำคัญคืออย่างที่บอกว่า

และที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นมันมีผลต่อ

อาจจะทำให้ช้างมีพฤติกรรมเปลี่ยนไป
เจ้าหน้าที่เขาก็ดูแลได้ยากขึ้น
ว่ามีนักท่องเที่ยวด้วยกันเตือน มีเจ้าหน้าที่แจ้งเตือนก็ยังละเมิดก็ยังปฏิบัติอยู่ นะครับซึ่งซึ่งซึ่งซึ่งผมก็อยากถามเหมือนกันว่าทำไมเป็นคนแบบนี้เนี่ยโดยเฉพาะอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับเจ้าหน้าที่

ล่าสุดก่อนหน้าเหตุการณ์นี้จะมีนัก

หลังจากเหตุการณ์วันนั้นเองเนี่ยพี่เขาก็มีพฤติกรรม

ต่อให้คุณบอกว่าไม่เป็นไรหรอก

ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยไม่เป็นไรหรอก
แต่มันคือการเริ่มต้นของอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับคนอื่น

ให้ช้างเนี่ยกลายเป็นจำเลยสิ่งแวดล้อมนะครับ
เพราะถ้าเกิดเขาทำอะไรคนขึ้นมาเนี่ย
เขาจะกลายเป็นจำเลยเลยนะฮะ

ไม่ว่าจะเป็นคนที่ต้องใช้เส้นทางผ่านตรงนั้น

และขอให้ปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัดด้วย

ช่วยกันแอนตี้อะนะฮะอย่าอย่าไปยกย่องเชิดชูว่าโอ้ยถ่ายรูปกับช้างป่าเขาใหญ่
ได้แล้วไปโพสต์ในสื่อต่างๆให้ช่วยกันแอนตี้

หนึ่งคนมันจะทำอะมันก็ทำนะฮะเพราะฉะนั้น

สำนึกของคนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำได้ง่าย
กว่า แล้วก็เรื่องของการเป็นสายตรวจ การเป็นตาวิเศษอุทยานอย่างที่ผู้ถ่าย
ทำไว้เนี่ยไอ้นั่นแหละฮะคือบทลงโทษที่หนักที่สุดแล้วเพราะตอนนี้ในคลิปที่ไปโพสต์เนี่ยก็มีหลายๆคนที่เข้ามาตำหนิติเตียนว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเป็นพฤติกรรมที่ไม่ควรทำเพราะฉะนั้นนั่นน่ะคือบทลงโทษที่หนักที่สุดแล้ว อืม
นี่แหละครับบทลงโทษที่คนในโลกโซเชียลวิพากษ์วิจารณ์อยู่

แต่ว่าคนที่ถ่ายแล้วก็โพสต์คลิปนี้
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีคุณกลายเป็นสายตรวจโซเชียลไปในตัวด้วยนะครับ